ล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่ามีการแถลงออกมาปิดศูนย์ช่วยเหลือช้างป่าแม่ลูกที่ติดอยู่ที่หน้าผา
ริมน้ำตกเหวนรกแล้วอะค่ะเพราะว่ามันมีร่องรอยหลักฐานว่าสองแม่ลูกคู่เนี้ยเดินเข้าป่าไปแล้ว
นายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ออกมาเนี่ยนั่งเรียงกันเลยนะคะ
ตั้งโต๊ะแถลงปิดศูนย์ภารกิจช่วยเหลือช้างป่าแม่ลูกค่ะ
เพราะว่าชุดลาดตระเวนชุดที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาพบร่องรอยช้างป่าทั้งสองตัว
ห่างจากน้ำตกเหวนรกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นมูลช้างที่มีกากสับปะรดแล้วก็หยวกกล้วย
ซึ่งก็เป็นอาหารที่เจ้าหน้าที่ให้ช้างแม่ลูกกินก่อนหน้านี้
แล้วก็พบรอยเท้าเล็กมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ

ก็ยืนยันได้แล้วนะคะว่าช้างป่าทั้งคู่เนี่ยปลอดภัย
ส่วนนายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งบอกว่า
การซ่อมแซมพะเนียดเพิ่มเติมในบางจุดที่ชำรุดเสียหายเนี่ย

เลียงวัสดุอุปกรณ์เข้าไปซ่อมแซมวันนี้
ส่วนการกู้ซากช้างป่าที่ตายหกตัว
มีการส่งทีมออกสำรวจด้วยการนั่งเรือที่เขื่อนขุนด่าน
ย้อนขึ้นมาถึงคลองต้นไสแล้วนะคะ
ก็เจอซากช้างอยู่ห่างจากจุดที่เตรียมไว้ฝังกลบเนี่ย

เดี๋ยวจะมีการขึงตะข่ายแล้วก็สลิงกั้นซากช้าง
ก่อนที่จะนำขึ้นฝั่งมาชำแหละย่อยชิ้นส่วน
แล้วก็ฝังกลบต่อไปนะคะ